ท่านผู้ชมครับเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าในไทยวันนี้นะครับ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ ช่วยโฆษกสบคแถลงบอกว่าเอ เอส คิว เนี่ยนะคะหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน
ไทยเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก รายนะครับ เพิ่มขึ้นในวันนี้นะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ เจ็ดร้อยสี่สิบหก นะครับ แล้วก็มาจากการตรวจพบในระบบเฝ้าระวังและบริการ ยี่สิบสอง
จากการคัดกรองเชิงลุกในชุมชน เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งอยู่ที่สมุทรสาครทั้งหมด
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ สิบ รายนะครับ รวมผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
ไม่มีผู้ เสีย ชีวิตเพิ่ม นะครับในวันนี้นะครับแล้วก็ระบุว่าจากการเฝ้าระวังเนี่ยตอนนี้กราฟผู้ติดเชื้อสี่ ร้อยสิบแปด
โควิด สิบเก้า ในไทยยังคงเชิดหัวสูงขึ้น ซึ่งต้องขอย้ำว่าต้องยังเฝ้าระวังกันอย่าง กระชั้นชิดนะฮะ
แล้วก็วางใจไม่ได้โดยเฉพาะการคัดกรองในชุมชนที่ยังเพิ่มสูงขึ้นส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่จากระบบบริการต่าง
ยังขึ้นขึ้นลงลงและเป็นตัวเลขรวมทั้งประเทศแต่อยากให้ติดตามตัวเลขในรายจังหวัดด้วย
เพราะมีจังหวัดที่ผู้ป่วยเป็นศูนย์ตอนนี้ก็หลายพื้นที่แล้วนะฮะก็พอมีข่าวให้ใจชื้นได้ขึ้นบ้างนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ สบคได้เปิดเผยถึงกลุ่มที่เป็นคลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มใหม่
คือกลุ่มไอคอนสยามที่ต้องเฝ้าระวังด้วย
เพราะว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ใกล้เคียงกับกลุ่มของดีเจมะตูมที่จัดงานเลี้ยงวันเกิดนะฮะ
คือมีรายงานว่าที่ไอคอนสยามเนี่ยพบผู้ติดเชื้อเมื่อ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงรวมกันในที่เดียวสิบสองคน
ซึ่งขณะนี้มีผลว่าติดเชื้อแล้วนะฮะเจ็ดคน
แล้วยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกกว่าสองร้อยคน
ที่ยังต้องเฝ้าระวังต่อนะฮะและต้องค้นหาเชิงลุกอย่างเร่งด่วนต่อไปด้วย แต่เหตุการณ์ที่ใกล้เคียง
กันนะคะอย่างเช่นไอคอนสยามอย่างนี้เป็นต้น ผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ รายงานในวันที่ สิบหก มกราคม มีผู้เสี่ยง สิบสอง คนในสถานที่ที่หนึ่งนะคะตอนนี้รายงานติดเชื้อแล้ว เจ็ด รายค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นอีกร้านอาหาร
แล้วก็เป็นสิ่งที่มีการเกิดการรวมตัวกันสังสรรค์กัน
กรมควบคุมโรคบอกว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ที่จำเป็นต้องมีการสอบสวนเฝ้าระวังต่อมากกว่า สองร้อย รายแล้วนะคะ
แต่ว่ามีการยืนยันผู้ติดเชื้อจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เจ็ดราย
ลองนึกภาพนะคะว่าบุคลากรสาธารณสุขเหล่านี้
เขาต้องลงพื้นที่สมุทรสาครพื้นที่กลุ่มเสี่ยงเยอะแยะ
อะไรก็ตามที่เป็นพื้นที่ใกล้บ้านเราชุมชนของเรา
พยายามให้เจ้าหน้าที่ไม่ต้องมาลงแรงกันกับพวกเราอย่างมากมายขนาดนี้นะคะ อืมค่ะอะ ทีนี้มาดูเรื่องของสถานศึกษา ก่อนหน้านี้มีการปิดการเรียนการสอนนะคะ ครับ
ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบแปด จังหวัดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว หนึ่ง กุมภาพันธ์จะเปิดได้แล้วนะคะ ยกเว้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ กระทรวงศึกษาธิการได้มีคำสั่งนะคะ ประกาศเรื่องการเปิดการเรียนการสอนของสถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ หลังจากที่มีประกาศปิดสถานศึกษาในพื้นที่ควบคุมสูงสุดของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ใน ยี่สิบแปด จังหวัด
โดยประกาศนี้นะคะคุณผู้ชมให้สถานศึกษาทุกแห่งของรัฐและเอกชน
ทั้งในระบบและนอกระบบซึ่งอยู่ในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ
เปิดการเรียนการสอนตามปกติได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป
เปิดได้แต่ต้องดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ ครับ
ยังมียกเว้นอยู่นะคะโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาครยังให้เรียนแบบออนไลน์
กันต่อนะคะ สำหรับโรงเรียนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีสมุทรปราการ ครับ
นครปฐมปฐุมธานีเปิดได้ครับแต่ว่าห้องเรียนในแต่ละห้องเนี่ยนะคะ
นักเรียนจะต้องไม่เกินยี่สิบห้าคนไม่เกินยี่สิบห้าคนไม่เกินยี่สิบห้าคน
คำถามก็คือแล้วถ้าห้องเรียนไม่พอ เออ
ถ้าห้องเรียนไม่พอให้จัดการเรียนการสอนในลักษณะที่ว่า
สลับวันเรียนกันไม่อยากให้นักเรียนไปนั่งแออัดกันอยู่ในห้องเรียน
ก็เหมือนกับตอนที่ระบาดรอบแรกเมื่อปีที่แล้ว ใช่ไหม ใช่ ให้สลับวัน
ก็สลับกันไปจันทร์พุธศุกร์อีกกลุ่มหนึ่งก็อังคารพฤหัสอะไรก็ว่ากันไป
แต่ถ้าโรงเรียนไหนห้องเรียนเพียงพออยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
ดำเนินการต่อเนื่องตามปกติได้เลยนะคะแต่ว่าในห้องเรียนต้องไม่เกินยี่สิบห้าคนนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าในส่วนของรัฐบาลนะคะ
กำลังพิจารณาหาแนวทางสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าอินเทอร์เน็ต
ซึ่งเป็นเรื่องที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
จะพิจารณาแล้วก็นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติต่อไปนะคะ
เพราะประชาชนบอกว่าเรียนออนไลน์จากที่บ้านเนี่ย
เป็นการที่บ้านก็มีภาระมากขึ้นผู้ปกครองก็มีภาระมากขึ้น

คือถ้าเน็ตมันความเร็วมันน้อยมันก็แหม่มัน มันตะกุกตะกักมันเรียนไม่รู้เรื่อง

สอบด้วยวันนี้ทำยังไงเนี่ยใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้สอบคอชุดใหญ่ประชุมนะฮะ
มาตรการคลายล็อกต่างก็เดี๋ยวต้องรอฟังกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมออกมาบ้าง
แต่ดูจากสถานการณ์โดยเฉพาะกรุงเทพจากกลุ่มก้อนคลัสเตอร์ต่าง
อันนี้ต้องดูแล้วว่าไม่รู้ตรงไหนจะคลายไม่คลายยังไงนะฮะ